ไปที่จังหวัดนครราชศรีมาครับคุณผู้ชมฮะ
สมทำหน้าที่ดีเยี่ยมเลยนะในหลายพื้นที่เลย
ส่งข้าวส่งน้ำให้กับคนที่กักตัวเพราะว่าเขามาจากพื้นที่เสี่ยง
ไม่ใช่แค่ส่งข้าวส่งน้ำเท่านั้นนะครับส่งอะไรด้วยครับคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมข้าวก็สำคัญน้ำก็สำคัญแล้วปัจจัยที่หกก็ได้เจ็ดก็ได้
ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่กักตัวกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากจังหวัดอื่นนะครับ
อาจจะเป็นเพราะห้องพักที่นี่ใช้พื้นที่ของโรงเรียนเป็นที่กักตัว
คนนี้เลย ให้ท่านนี้ดีกว่านะฮะมีคนเข้ามาแสดงความเป็นห่วงนะครับ
คุณป้าเป็นจำนวนมากบอกดื่มมะนาวบ้างนะรักษาเสียง
หรือว่าซื้อวิทยุสื่อสารให้ก็ดีโทรโข่งก็ได้
ห่วงบอกเดี๋ยวคอจะแตกซะก่อนนะฮะครบกักตัวสิบสี่วัน
คลิปนี้เกิดขึ้นที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
คุณป้าเป็นอสมชื่อป้าเรานะฮะโอ้ทำหน้าที่ยอดเยี่ยม
ส่วนบรรยากาศที่แผงลอตเตอรี่ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาชัยนาธนะครับ
ก่อนการออกรางวัลงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมวันนี้นี่แหละฮะ
มีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อกันคึกคักเลยตามหาเลขที่ชอบเลขที่ใช่กันอย่างต่อเนื่อง
แม่ค้าเนี่ยเล่าบอกว่าเลขที่ขายดีตลอดทั้งวันมีคนมาหานะ
โอ้โหนี่นี่เป็นคอโอ้คอพันแท้จริง
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
เกิดวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดนะฮะ

มีคนเอาไปจับคู่ด้วยเจ็ดสิบหกไม่ต้องจับสิบเอ็ด

แต่แปดหนึ่งหนึ่งต้องมานะ สี่แปดแปดต้องมานะขายดีจนเกลี้ยงแผงทำไมครับคุณผู้ชม ใช่
ทำไมเลขเบิ้ลมาเพราะว่าถ้าย้อนไปสิบหกสิงหาปีที่แล้วมันออกแปด

มีสถิติมีสถิติให้ได้คิดด้วย นะครับ ค่ะ อย่าให้รู้ว่าถูกนะ
ถ้าถูกคราวนี้ต้องห้อยคอเลยมันขลังเหลือเกิน นะครับ อ่านะครับ
ขยับต่อเนี่ยช่วงนี้โค้งสุดท้ายติดปลายนวมกันสักนิดครับ
ไปที่นครปฐมวัดสว่างอารมณ์ฮะหลายคนก็ไปรอบนี้ก็ไปเหมือนกัน
วัดสว่างอารมณ์ก็คืออำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ชาวบ้านก็มาไหว้ไหว้ขอพร
เท้ามหาพรมแปดกรสี่หน้าห้าเมตรสูงใหญ่ห้าเมตรฮะ
รวมถึงมาไหว้ขอพรจากท้าเวสุวรรณด้วย

คุณจารุวัลไข่รือนามเป็นเจ้าของสวนเจ้าของไร่ใหญ่อยู่พอสมควรล่ะ

เอาข้าวสารข้างหน้านี้นะฮะครึ่งตันห้าร้อยกิโลกรัมมาถวายด้วย
เพราะที่ผ่านมาได้โชคได้ลาบ
ก็คราวนี้ก็มาขอโชคขอลาบอีกครั้งหนึ่งฮะ
มีรูปปั้นพญานาคเก้าเซียนใหญ่เลย
ใหญ่ขนาดไหนห้าเมตรครับ
ชื่อพญาเพชรพัฒระนาคาราช
หรือพญาเกร็ดแก้วนาคาราช
หลายต่อหลายคนก็มาขอโชคขอลาบไป
เห็นเม็ดฝนเหรอใช่ใช่เม็ดฝนฝนตกอยู่หน่อยหนึ่ง
ที่สำคัญชาวบ้านบอกชี้ไปให้ดูนู่นนู่นคืออะไร
มีก้อนหินวางเรียงกันอยู่
เป็นก้อนหินธรรมชาติ
เขาเชื่อว่านี่คือสันหลังพญานาค

ลุยไปเพื่อจะไหว้สันหลังพญานาค
จากนั้นมาก็จุดทูปเสี่ยงทายปลายนวมสักนิดนึง
มีไหม ไม่เอ่ยชื่อเลข

นี่เป็นการถ่ายภาพที่มีศิลปะมาก

ใครอยากไปขอพรในพื้นที่สูงนะคะไปได้ค่ะ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งสูงยิ่งเสี่ยงค่ะ
เสียงอะไรคะเสียงดวงกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ไปที่นี่นะคะชาวบ้านเรียกว่าสารเจ้าพ่อเขาวงเวียนค่ะ
อยู่ที่ตำบลคลองใหญ่แหลมงอบจังหวัดตราด
ชาวบ้านบอกว่าสารเจ้าพ่อแห่งนี้นะ
หลายคนที่ขอแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการ
เรื่องความรักเรื่องอะไรล่ะสมหวัง
พอสมหวังปุ๊บก็ต้องกลับมาแก้บนนะคะ
ครั้งนี้ก็เหมือนกันชาวบ้านก็มาขอค่ะ
จุดทูปเสี่ยงทายเดี๋ยวนี้เนี่ยคือจุดทูปเนี่ย
ไม่ได้ขออย่างเดียวแล้วนะมาเสี่ยงทายกันด้วย
เพราะว่าเลขก้านทูบนั่นแหละสามตัวนั่นแหละค่ะ
ที่เขาบอกว่าเขาจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ
จากทูปเสียงทายแล้วเดี๋ยวโฟกัสไปที่เปลือกหอยคุณผู้ชม
นี่เปลือกหอยเป็นปริศนธรรมอีกแล้วค่ะ
หลายคนบอกว่าเห็นเป็นตัวเลขตัวเลขอะไรไม่ได้บอกนะคะ
อันนี้ปูอันนี้ปูอันนี้อันนี้เดี๋ยวหอยค่ะ
อ่าเห็นชัดไหม
เปลือกหอย นี่นี่นี่เปลือกหอยค่ะอ่านี่แหละ อันนี้เปลือกหอย

ไม่เห็นอะ กลมๆอยู่นะ ไม่เห็นเหมือนกัน และนี่คือ
เรายังน้อยครับผม ผม เราต้องเก็บประสบการณ์ต่อไปนะครับ
ปริศนธรรมยังไม่หมดคุณผู้ชมโฟกัสไปที่ปลวกค่ะ
ปลวกมาทำรังบนแท่นปูน บนแท่นปูนรูปปูม้ายักษ์ตรงนี้
แล้วเขาบอกว่าเห็นเป็นตัวเลขเรียนไม่เห็น
ด้วยความสัดจริง ไม่เห็นแต่ว่าคุณผู้ชมเห็นก็ก็ลองดูนะฮะ
อ่าจุดนี้จบนะคะที่แหลมงอบจังหวัดตราด

โลกโซเชียลเขามีการแชร์ลูกช้างแสนรู้ใบ้เลขด้วยนะคะ
เป็นช้างสีดอช้างสีดอคือเป็นช้างพลายที่มีงาสั้นนะคะ
วิธีการคือนั่นค่ะลูกปิงปองเขียนตัวเลขใส่ในกระเป๋งไป
แล้วก็ใช้งวงจับออกมา

เขียนศูนย์ถึงเก้าเมื่อสักครู่เจ็ดแล้วมาสี่แล้วมาอะไรคะ

พี่เบิร์ตถ้าดูจากสถิติงวดที่แล้ว สิบหก

ผมยอมคุณแล้ว นะฮะ แต่ว่า
อันนี้คนที่ไหนมีกระเป๋งมาด้วย กระเป๋งกระเป๋า ใจหายแวบเลยบอก
กระเป๋งว่ะ เออกระเป๋งกระป๋อง